สถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้น่าติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่

วันนี้ก็ยังคงมีตัวเลขที่ค่อนข้างสูงนะครับ
โดยสบคได้มีการรายงานเรื่องของตัวเลขออกมา
ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะฮะ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ราย
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย
แล้วก็ผู้ติดเชื้อในเรือนจำหรือที่ต้องขังอีก สองร้อยหก ราย
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อในเรือนจำลดลงเรื่อยนะคุณนะ
เพราะว่ามีการตรวจเชิงรุกแล้วก็มีการรายงานมาเรื่อยนะครับ
แต่ทีนี้ยังคงน่าเป็นห่วงสำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่โดยทั่วไปนะครับ
อกจากนี้มีผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
เพราะตัวเลขเพิ่มขึ้น สี่สิบเก้า รายนะครับ
ผู้หายป่วยกลับบ้านได้แล้วรายงานประจำวันก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ราย
ยอดรวมสะสมของผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
ตั้งแต่มีการประบาดในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยสิบสาม ราย
ส่วนรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ก็คือ สามสิบ รายรวมทั้งสิ้นแล้ว แปดร้อยหก ราย
สอบคอจะมีการแถลงให้ทราบอีกครั้งในเวลาเที่ยงครึ่ง
แล้วก็วันนี้ก็ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับโควิดด้วย
นายกถกแขนเสื้อในการฉีดเข็มสองเรียบร้อยแล้ว
มีการโชว์ใบรับรองเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จับตามองไปที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันจะมีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบพันคน
แล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่เพชรชบุรี
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องเพชรบุรีก็ต้องติดตามเหมือนกันนะคะ

ใช่ค่ะแขนซ้ายเป็นแขนข้างที่ไม่ถนัด
ก็ให้ฉีดวัคซีนดูบรรยากาศกันหน่อยละกันนะคะ
นอกจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีคนที่เดินทางมาด้วยเนี่ยมีพลเอกอนุพลเผาจินดานะคะ
แล้วก็นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี

แล้วก็บุคลากรของทางกระทรวงต้อนรับ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่สถาบันบำราศนราดูรกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เนี่ยค่ะก็สีหน้าสีตาของนายกก็ยิ้มแย้ม
พอมาถึงก็ทักทายคุณอนุทินทักทายบุคลากรทางการแพทย์

ก่อนฉีดก็ไปสแกนไปวัดอุณหภูมิที่ด้านหน้าอาคาร
หน้ากากอนามัยเอาเข้าลิฟต์เข้าตัวอาคาร
ป้องกันการสัมผัสผู้อื่นที่มาใช้บริการ
หลังจากนั้นพอเข้ามาถึงตรงนี้อ่าคุณผู้ชม
วัดความดันค่ะ ผลออกมาเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบหกทับเก้าสิบ นะคะ

ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง

แล้วก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านคุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เป็นคนฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับนายก
จำได้ไหมตอนนั้น สิบหก มีนาคม รอบนี้ค่ะ
ทางด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เป็นคนฉีดวัคซีนในโดสที่สองให้กับนายก
ทีนี้พอฉีดปั๊บก็ยังไปไหนไม่ได้ค่ะ
ยังต้องนั่งสังเกตอาการดูก่อนว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรไหม
รออีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ซึ่งนายกก็บอกนะบอกอยากให้ประชาชนเชื่อมั่น

มันมีการตรวจสอบประสิทธิภาพตรวจสอบเรื่องความปลอดภัย
แม้ว่าจะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงกับชีวิต
ดังนั้นประชาชนสามารถปรึกษาได้กับทางแพทย์
เรื่องการฉีดวัคซีนมีการกระจายทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน
รวมถึงนายกก็ขอบคุณประชาชนที่มาร่วมฉีดวัคซีน
รวมถึงคนที่ลงทะเบียนในหมอพร้อมด้วย
ส่วนภาพเหตุการณ์ที่นายกไปฉีดไม่ได้ให้สื่อเข้าไปนะ
แต่ว่านี่เป็นการเผยแพร่ภาพข่าว
ผ่านช่องทางของสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
เพราะตอนนี้เขาเข้มงวดในการที่ให้สื่อทำข่าวของนายก
แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่สำนักโฆษก
อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าปฏิบัติหน้าที่ภายในธรรมเนียบรัฐบาลได้แล้วนะ
แต่ก็ต้องรักษามาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงนายกที่พูดหลังจากฉีดวัคซีนหน่อยนะคะ
ประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือในเรื่องของการกระจายสถานที่ฉีดวัคซีนนะไปให้ทั่วถึง
เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่ามีทั้งของรัฐนะของเอกชนของภาคธุรกิจที่เขาเตรียม
พื้นที่เหล่านี้ไว้ ซึ่งทุกพื้นที่จำเป็นต้องเป็นต้องมีผู้ฉีดด้วย ซึ่งก็คงต้องเป็นหมอ
ลากรทางการแพทย์พยาบาลและเป็นผู้ฉีดนะครับ บางแห่งก็มีมากมีน้อย
บางแห่งก็ยังไม่มี ซึ่งแล้วก็จะ จะจัดหาเพิ่มเติมให้เท่าที่
ก็เลยทำให้นายกกก็ย้ำนะคะบอกว่าการระบาดในระรอกเมษาเนี่ย
รอบใหม่ตรงนี้นะครับ เพราะมันมีพื้นที่บางพื้นที่ที่มีอันตรายมาก อันตรายปานกลาง อันตรายน้อย
นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นต้องมีการปรับ เรื่องวัคซีนนิดนึงแต่ก็ยืนยันว่า ทุกคนได้ฉีดแน่ๆ นายกก็ย้ำนะคะบอกว่าการระบาดใน
รอกเมษาเนี่ยก็เลยทำให้ต้องมีการปรับเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนทั้งวัคซีนที่เข้ามาแล้ว
ที่กำลังจะเข้ามาเพิ่มรวมถึงวัคซีนที่กำลังเจรจาอยู่
คือจะมีการฉีดแบบเรียงลำดับตามกลุ่มเสี่ยงค่ะ
อย่างกลุ่มแรงงานอุตสาหกรรมนักเรียนครูต้องได้รับการฉีดวัคซีนโดยด่วน
แล้วนายกก็ขอให้มั่นใจนะคะว่าภาครัฐจะสามารถบริหารจัดการได้
อยากให้สร้างความเข้าใจกับประชาชนไม่อยากให้มีการบิดเบือนข้อมูล
แล้วนายกก็บอกถึงการทำงานว่าการทำงานเนี่ยมันย่อมมีปัญหาแหละ
เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน
แต่ยังไงนายกก็ยืนยันนะคะว่าทุกคนจะต้องได้ฉีดวัคซีนแน่นอน
ก็คือฉีดวัคซีนแล้วก็เป็นการฉีดวัคซีนช่วยชาติ
แล้วก็รับวัคซีนพาสปอร์ตนะคะเป็นการยืนยันว่าครบสองโดสเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราสองข่าวเกี่ยวกับโควิดมาเรียกน้ำย่อยคุณผู้ชมก่อนนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันอีกครั้งหนึ่ง